ได้เงินทุนแต่ไม่รู้จะมีโอกาสยังไงเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้
ใช่ค่ะเรื่องนี้ภาครัฐให้การสนับสนุนแล้วก็ดูแลด้วยนะคะ
ติดตามได้จากรายงานเลยค่ะครับ กำไรก้อนแรกของนลินีทองอิน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐชาวจังหวัดนครนายก จากการขายหมูปิ้ง แฟรนไชส์กิมซุนหมูปิ้งประเทศไทย ธุรกิจใหม่
เริ่มเปิดขายมาได้กว่าหนึ่งสัปดาห์แต่ประสบความสำเร็จเกินคาด
เพราะธุรกิจนี้พลิกชีวิตของผู้ว่างงาน
ให้มีรายได้ถึงวันละ หนึ่งพัน บาท
จากเดิมที่ทำงานรับจ้างขายของชำ

ตกงานมาประมาณหนึ่งปีนะคะ

เห็นเราไม่มีอาชีพอะไรค่ะก็เลยเลยให้มาช่วยงานที่ร้าน
ก็มีอยู่วันหนึ่งก็คือตอนเช้าตื่นแต่เช้านะคะ
เพราะปกติเป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้ว
ก็ฟังวิทยุอะค่ะ
วิทยุจากคลื่นวิทยุของชุมชนนะคะของ

ก็มีเอ่อมีมีเขาเขาประกาศนะคะว่ากิมซุนหมูปิ้งนะคะ

มีแฟรนไชส์ค่ะช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะค่ะ
ก็เลยลองไปติดต่อที่บริษัทนะคะติดต่อกับคุณปรีชา
คุณปีชาก็ให้รายละเอียดมาว่าจะต้องทำอะไรบ้างยังไงบ้างอะค่ะ
นาลินีกู้เงินสินเชื่อธุรกิจแฟรนไชส์จากธนาคารออมสิน สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท
เพื่อมาลงทุนเปิดร้านขายหมูปิ้ง
เพราะมองว่าอาชีพนี้ขายง่ายและวิธีการไม่ซับซ้อน
โดยเริ่มขายตั้งแต่ตีห้าถึงบ่ายสองโมง
เฉลี่ยขายได้วันละสี่ร้อยไม้
คาดว่าไม่เกิน สิบ เมษายนนี้จะสามารถคืนทุนได้
คิดว่าแฟรนไชส์ตัวนี้นะคะ
เป็นแฟรนไชส์หนึ่งที่จะช่วยให้คนจนนะคะ
คนที่ไม่มีอาชีพแล้วไม่มีเงินทุนนะคะ
ตัวนี้จะทำให้มีรายได้เพิ่มเข้ามา
ดูอย่างที่ที่ทำเนี่ยนะคะคิดว่าประสบความสำเร็จนะคะ
ก็ดีใจอะค่ะว่าโอ้โหเราทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เงินต่อไปเนี้ยเงินเราก็จะได้มีเหลือ
พอเหลือเก็บซึ่งเราซึ่งซึ่งรายได้แบบนี้

เป็นปีแล้วซึ่งเราเราไม่ได้เคยเจอแบบนี้
หลังจากนี้นารินีมีแผนที่จะไปขาย
ตลาดนัดแถวหมู่บ้านในช่วงเย็นเพิ่มขึ้นอีกด้วย
โดยตั้งใจว่าจะยึดอาชีพนี้เป็นอาชีพหลัก
เพราะคาดหวังว่าอาชีพนี้จะช่วยให้เขามีรายได้เหลือเก็บออม
และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้
นี่แหละครับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

ได้ทั้งอาชีพได้ทั้งเข้าถึงเงินทุนได้ทำเฟรนชายด้วย